ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดตรังบ้างนะคะภรรยาซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ทนพฤติกรรมของสามีขี้เมาแล้วชอบทำร้าย
ก็เลยหอบลูกหนีไปอยู่บ้านพ่อแต่สามีก็ยังคงตามมาราวีไม่เลิกนะคะ
สุดท้ายแล้วเจ้าตัวก็สุดทนค่ะคว้าปืนลูกโม่ของพ่อ
รัวยิงสามีจนเสียชีวิตและอุ้มลูกน้อยวัยสิบเอ็ดเดือน
รอมอบตัวกับตำรวจนะคะติดตามประเด็นนี้จากรายงานค่ะ
นี่คือสภาพศพนายจารึกบุรพาอายุ สี่สิบสาม ปี
เข้าบริเวณแผ่นหลังห้านัดหน้าท้องอีกหนึ่งนัด
เสียชีวิตบริเวณข้างบ้านพ่อตาซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของตัวเอง
ส่วนมือปืนคือนางสาวจุลาลักษณ์หลงละเลิงอายุ สามสิบสาม ปี
ตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นภรรยาของผู้ตาย
หลังเกิดเหตุนางสาวจุลาลักษณ์ไม่ได้หนีไปไหน
ยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่อุ้มลูกน้อยวัยสิบเอ็ดเดือนไว้แนบอก
กลายเป็นภาพสะเทือนใจที่ลูกต้องมากำพร้าพ่อ
นำซ้ำคนเป็นแม่อาจต้องติดคุกอีกด้วย
นางสาวจุลาลักษณ์ให้การว่าวันเกิดเหตุ
สามีที่เมาสุราพร้อมลูกชายวัยห้าขวบซึ่งเป็นลูกคนโต
ได้พากันขี่รถจักรยานยนต์เพื่อกลับบ้าน
แต่ระหว่างทางสามีเมาไปชนกับรถเก๋งบริเวณทางโค้ง

จากนั้นสามีขี่รถต่อมาถึงบ้าน
ก็มีปากเสียงกับภรรยาอย่างรุนแรง
บวกกับความเครียดที่เพิ่งขี่รถไปชนกับรถเก๋ง
จึงผ่านมาทะเลาะกันเรื่องหึงหวง

อุ้มลูกคนเล็กวัยสิบเอ็ดเดือนหนีออกจากบ้าน
หลบอยู่ที่บ้านพ่อซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนัก
แต่สามีก็ไม่หยุดยังตามมาที่บ้านและพังประตู
ทุบกระจกเพื่อจะพังบ้านเข้าไป
เมื่อพังเข้าไปได้สำเร็จ แม่ของเขาก็มาขวางไว้ แต่สามีก็ผลักแม่จนล้ม ด้วยความโมโหและแค้นสะสม จึงไปคว้าปืนลูกโม่ของพ่อมายิงผู้ตาย
ก่อนสามีจะวิ่งหนีออกมาเสียชีวิตภายนอกบ้าน
ที่ผ่านมาทั้งสองคนมีเรื่องระหองระแหงกันอยู่ตลอด
โดยเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามยืนยันว่า
เคยได้ยินทั้งสองคนทะเลาะกันบ่อยครั้ง

เป็นเรื่องของผัวเมียไม่อยากเข้าไปยุ่ง
แล้วมันปัญหาเกิดในครอบครัวก็ ครอบครัวนู้นกันครอบครัวพ่อตาแม่ยายนี่ก็ไม่เข้าใจ ครับ เสียงดังออกมานอกบ้านเลยเหรอ
ไม่คือไม่ไม่ยุ่งอะ พวกเมียเขาเราเราไม่ต้องยุ่ง
ขณะที่แม่ค้าร้านขายของชำแถวหมู่บ้านที่ผู้ตาย

โดยเฉพาะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นคนนิสัยดีใจเย็น
ไม่เชื่อว่าจะมาก่อเหตุเช่นนี้ได้
แต่ยอมรับว่าคนที่ก่อเหตุ

เมื่อสามีเมาก็มักจะมาทำร้ายร่างกายบ่อยครั้ง
ไม่คิดว่าสิ่งที่เคยพูดกับเธอวันนั้น
จะทำให้ผู้ก่อเหตุเก็บความรู้สึก
และตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้
ค่ะพี่กล้วยนิสัยดีอืมเป็นคนอารมณ์ร้อนไหมครับไม่ค่ะ
ร้อนเลยนะใจเย็นค่ะเห็นเขาบอกมาว่าก็โดนซ้อมตีมั่งอะค่ะ ก็มีมั่ง ด้วยความที่
ใช่ค่ะพอเมาแล้วจะเป็นแบบนั้น

สุดท้ายตกใจไหมครับว่าเกิดเหตุการณ์ที่

เพราะว่าเราคุยกันอยู่ทุกวันไงคะ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา และมีอาวุธไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนปืนที่เป็นของพ่อผู้ก่อเหตุจะทำ
การสอบสวนต่อว่าผู้เป็นพ่อให้การสนับสนุนร่วมด้วยหรือไม่ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน